อีกที่เรื่องหนึ่งครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางกองทัพก็ต้องสร้างความสบายใจ
แล้วก็เคลียร์กับทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตเขา
ว่าตกลงข้อเท็จจริงคืออย่างไรกันแน่นะครับ
เรื่องของนักเรียนเตรียมทหารชั้นปีที่หนึ่งที่ไปเสียชีวิตในโรงเรียนนะครับ
วันนี้แพทย์นิติวิทยาศาสตร์ระบุว่าเตรียมรับอวัยวะสามชิ้นของนักเรียนเตรียมทหารที่เสียชีวิตมาตรวจอย่างละเอียดนะครับ
ยืนยันว่าการนำอวัยวะที่ผ่านการเก็บการไปตรวจแล้วแล้วเอามาตรวจซ้ำเนี่ย
ไม่ทำให้การพิสูจน์สาเหตุการเสียชีวิตคาดเคลื่อนนะครับ
คาดว่าจะทราบผลได้ภายในสิ้นเดือนนี้
โดยนายสมพรมรสนะครับผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
เปิดเผยถึงกรณีที่ครอบครัวของนายพักขพงศ์ตันการนักเรียนเตรียมทหารชั้นปีที่หนึ่งที่เสียชีวิต
นำร่างมาให้ชนะสูตรพลิกศพแต่พบว่ามีอวัยวะภายในบางส่วนหายไป
โดยระบุว่าทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ได้รับการร้องขอจากพนักงานสอบสวน
สพองครักษ์จังหวัดนครนายกให้ทำการตรวจพิสูจน์รอบที่สอง
โดยคาดว่าเป็นความประสงค์จากทางญาติ
ซึ่งในวันพรุ่งนี้พนักงานสอบสวนจะนำอวัยวะ
เก็บไว้ทั้งสามชิ้นมาให้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ตรวจชนะสูตร
คาดว่าภายในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ จะทราบผลการตรวจพิสูจน์อย่างชัดเจน
ด้านรองผู้มนุยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ท่านก็ออกมายืนยันค่ะคุณผู้ชมว่า
การนำอวัยวะที่ผ่านการเก็บไว้เอามาตรวจซ้ำ
จะไม่ทำให้สาเหตุการตายคลาดเคลื่อนนะคะ
เพราะว่ามีการแช่ฟอร์มาลีนเอาไว้ตามกระบวนการ
ส่วนกรณีก่อนหน้านี้ที่มีข้อคอรหาว่าแพทย์ผู้ชนะสูตร
สามารถเก็บชิ้นส่วนอวัยวะของผู้เสียชีวิต
โดยไม่ต้องขออนุญาตจากญาติมันผิดจัญญาบันหรือเปล่า
ท่านก็ยืนยันว่าคนที่จะตัดสินได้คือสภาวิชาชีพเท่านั้นนะคะ
แนวทางปฏิบัตินี้นะครับของแต่ละท่านนะครับก็จะไม่เหมือนกันนะครับ
ขึ้นกับการ วินิจฉัยหน้างานนะครับ
ความเห็นหน้างานตอนนั้นว่า มันมีอวัยวะส่วนหนึ่งส่วนใดเนี่ยน่าสนใจเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับ โดยที่ถ้าตัดชิ้นเนื้อบางส่วนแล้วเนี่ยอาจจะไม่สามารถให้คำตอบได้
อย่างนี้ก็จำเป็นที่จะต้องขออวัยวะชิ้นนั้นออกมาตรวจก่อนนะครับ

อวัยวะที่ถูกนำออกไปนะครับเมื่อถูกเก็บอยู่ในฟอร์มาลีน
หรือว่าน้ำยารักษาชิ้นเนื้อเนี่ยนะครับ
ก็สามารถที่จะดำรงพยาธิสภาพเหมือนเดิมทุกประการ
ถึงแม้นำมาตรวจซ้ำนะครับ
แล้วก็มีคำชี้แจงนะคะจากแพทย์หญิงปานใจโวหารดี
ผู้อำนวยการกองส่งเสริมและพัฒนานิติวิทยาศาสตร์
บอกว่าในกรณีที่เป็นการตายแบบผิดธรรมชาติ

แพทย์สามารถเก็บชิ้นส่วนได้โดยไม่ต้องแจ้งให้ญาติทราบ
คุณหมอท่านยืนยันแบบนี้
แต่ว่าต้องแจ้งพนักงานสอบสวนในท้องที่นั้น
เพื่อเป็นพยานหลักฐานทางคดีความค่ะ
ซึ่งสถาบันพยาธิวิทยาศูนย์อำนวยการแพทย์พระมงกุฎเกล้า
เป็นสถาบันที่มีนักเรียนแพทย์ศึกษาอยู่ด้วย
พอเกิดกรณีการตายผิดธรรมชาติแบบพิเศษ
ก็อาจจะมีการเก็บชิ้นส่วนอวัยวะ
เพื่อให้นักศึกษาแพทย์ได้ศึกษาต่อไป ครับ